สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ

คนเราไม่รู้จักเตรียมตัวสิแองจี้ วันนี้พี่เชาเขามามาก่อนสองชั่วโมงแล้วคุณแม่ อ๋อเหรอดีโอ้นั่นแหละเป็นบุญแล้วเธอ มานั่งสมาธิในห้องน้ำ

นะครับกรณีฆ่าหันศพหนุ่มเกาหลี
ตอนนี้ก็มีคนคนหนึ่งเข้ามามอบตัวแล้ว

ถูกต้องนะครับคือกรณีที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ที่จังหวัดระยองก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็ชื่อในบันเนี่ยนะฮะ
เขาทำงานเป็นเหมือนกับคนเลี้ยงบ่อกุ้งอยู่

แล้วก็ไปเจอหมาเนี่ยกำลังไปคาบวัตถุอะไรอย่างหนึ่งมาเล่นอยู่

ปรากฏเดินไปใกล้อ้าวเท้าใคร

เขาก็ตกใจในบันทำยังไงรู้ไหมฮะด้วยความหวังดี
เอาเชือกผูกเท้า แล้วก็แขวนบนต้นไม้ ห้อย เออ ห้อยไว้

ไปกินอีก คือแกก็ หวังดีหลังจากนั้นแกก็เดินเข้าไปนะฮะปรากฏว่าไปเจอถุงอยู่สามใบ ใบหนึ่งมีรอยกัดขาดอยู่นะครับ แล้วก็เห็นว่ามีท่อนขาของมนุษย์โผล่อยู่ ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ถุงใบนี้เนี่ยแหละคือถุงที่หมาไปคุ้ย อ๋ อ ฮะครับ ผม อืม ครับ
แล้วก็ไปเจออีกสองใบก็เลยไปโทรแจ้งตำรวจมา
ตำรวจมาเปิดดูปรากฏว่ามันถุงนึงเนี่ยนะฮะจะมีช่วงตัวนะครับ
แต่ไม่มีคอไม่มีหัว ก็คือคอหาย
หายไป หัวหาย แล้ว ก็ขาไม่มีไปถึงเอวนะครับ ฆ่าหันศพอะ โอ้โฮ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นรูปเหมือนกับกราฟิก ลายเส้น กราฟิก ลายกราฟิก
พอหลังจากนั้นก็มีการสืบเลยว่าคนคนนี้เป็นใคร

แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วย

ไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งอยู่ที่ชายหาด
ปรากฏพอไปเจอปุ๊บเนี่ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นคุณรู้ไหม ไม่มีอะไรเลย กระเป๋าว่างมี มีอะไรพี่ หัว กระเป๋าว่างเหรอ
แต่เลือด มีคราบเลือดอยู่ ก็อยู่ในถุงนี้หมด อ๋อมีคราบเลือด แล้วอวัยวะอื่นๆล่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนไปถึงเนี่ยกระเป๋ามัน
ปิดแล้ว ใช่แล้วก็มีแท็กของเกาหลี อ่าแท็กสายการบิน
การบิน เขาก็เลยนำสืบได้ว่าแท็กตัวนี้เป็นชื่อใครอะไรยังไง
แต่ยังไม่ตอนแรกยังไม่สามารถที่จะไปจับได้นะ
อยู่ดีเนี่ยมีคนคนนึงเนี่ย

ตัว นะฮะเขาชื่อว่า คิมฮยอนจุน อ่าเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุนะฮะก็คือวันที่ ครับ
สิบหก มกราคม ตัวเขาเองเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่บริเวณชั้นสามของหมู่บ้านแห่ง
หนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง จากนั้นนะครับเขาบอกเขาลงมาที่
ชั้นสองเขาไปเจอนี่ฮะนายสเวมองฮุน ถูกแทงเสียชีวิตสเวมองฮุน นะฮะคนที่เสียชีวิต อะไรนะ ครับ
เนี่ยแหละฮะถูกแทงเสียชีวิตอยู่เขาจึงร่วมกับนายคิมแฮนะฮะ
คิมแฮอุนเป็นคนฆ่าเขาว่างั้นคิมแฮอุนเป็นคนฆ่า
พอฆ่าเสร็จเนี่ยนะครับก็ลากศพไปทิ้งไว้ในห้องน้ำสามวัน
ทิ้งไว้ทำไมรู้ไหม ทิ้งไว้เพื่อให้เลือดเนี่ยมันไหลให้หมดตัว ทำไมพี่
แล้วก็ให้มันแห้งก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มวิธี ชำแหละ ชำแหละ โอ้โห
ตัดศพเป็นชิ้นชิ้นทั้งหมดแปดชิ้น อาชีพคนตัดศพมันทำอะไรมาก่อนอะ
หลังจากนั้นเอาใส่ถุงดำนะครับนำไปทิ้งในป่าสงวน นะฮะแห่งชาติ ฮะ
หนองสนมที่ตะบนเนินพระนะครับ
แล้วก็แยกส่วนหัวนั้นเอาไปทิ้งทะเล
ที่มีข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นในทุน
ส่วนในคิมฮองจุนนั้นที่เข้ามอบตัว

แล้วก็ถูกผู้ตายเนี่ยหักหลังเรื่องเงินนะครับ

ก็เลยไปถูกเพื่อนในกลุ่มอีกคนนึงฆ่าหันศพ
ซึ่งในวันเกิดเหตุตัวเขาเองเนี่ยถูกบังคับให้นั่งดูการฆ่าด้วย

หากไม่นั่งดูนะตัวเขาเนี่ยจะถูกฆ่าไปอีกคนนึง

เขาก็เลยหวาดกลัวต้องยอมทำตาม
กระทั่งเมื่อได้รับอิสระนะครับถูกปล่อยตัวออกมา
ก็เกรงว่าจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วย
ก็เลยตัดสินใจติดต่อไปที่สถานทูตเพื่อขอคำปรึกษานะครับ

เพื่อหวังว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะกันตัวเขาเป็นพยานในคดีนี้นะครับ ทั้งนี้มีข้อมูลยืนยันมาด้วยนะครับว่านายชเวมองฮุนนั้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับเคยถูกจับ อือฮึ
กลุ่มครั้งหนึ่งแล้วในเมืองไทยนี่แหละฮะพร้อมกับชาวเกาหลีอีกสิบคน กรณีที่การเล่นการพนันในพื้นที่ทองหล่อ นี่นะครับเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ ครับ อ่า ครับผม

เพราะว่าตำรวจตอนที่ไปเจอศพเนี่ยนะครับ
เขาดูแล้วเนี่ยสภาพของศพที่ถูกหั่นตามข้อต่างเนี่ยมันเหมือนไม่มีความชำนาญ

สับลงไปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเนื้อมันบิดเบี้ยวมันอะไรอย่างนี้

ไม่ได้มืออาชีพถ้ามืออาชีพจริงหรือคนที่แบบมันจะแบบตัดแบบ ปืดฟืด

เพราะว่าเธอเธอตัวฉันไม่ค่อยมีศัตรูเธอนั่นแหละศัตรูเยอะ
แต่ยังแต่ผมว่าอย่างคุณเนี่ยต้องต้องหายไปเลยเขาต้องเอาหัวคุณไปปั่นกับเครื่องปั่น
ค่ะระวังเดี๋ยวคุณจะได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะ

เป็นไงบ้างฮะโหมาถึงจิบโชว์เลย

พี่กลัวเข็มโอ้ไปนอนขึ้นลงขึ้นหมอปุ๊บนะ
ฉันจะบอกหมอหมอหนูคือไอ้คนที่ทำแกงอะไรเนี่ย

อีบ้า
ควันพิษนี่มันรุนแรงจริง

วันนี้ใส่แมสแล้วใส่แว่นตาแล้วก็ใช้ว่าจะอยู่ดีนะฮะ

เดียวกันผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังคุณมิ่งขวัญวิชัยดิตเนี่ย
ซึ่งถ้ามันเล็กกว่านี้มันอันตรายเข้าเลือดได้เลยนะพี่หนุ่ม

จะลดลงไปอีก หนึ่งจุดห้า อันตรายถ้าสมมุติถึงหนึ่งปุ๊บเนี่ย
คือมันสามารถสูดเข้าไปปุ๊บแล้วมันเข้าเส้นเลือดคุณได้

วันนี้ไม่ต้องอะไรใครไกลคืออีกคนหนึ่งผู้ช่วยมาดำอะพี่

ปามี่อะ กระเทยสิอยู่รอบตัวฉันจะเป็นผู้ชาย อ่าผู้ชายผู้หญิง
แก๊งเขามีแต่กระเทย ชื่อปาล์มชื่อปาล์ม ปรากฏว่านางต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวัน
แล้วนางไม่ใส่แมส โรงพยาบาลไงเธอ เป็นไง
ตกมอเตอร์ไซค์ เลือดเลือดอยู่ดีเลือดออก

ตอนนี้ใครบอกไม่ได้รับผลกระทบไม่ได้รับผลกระทบ
ตัดอยู่เป็นไงฮะ เป็นไง อ๋อ ก็เลือดออกแล้วก็ป๊อกไปละ
ซึ่งเขาบอกอาจจะไม่เกี่ยวกับค่าฝุ่นแต่ก็มันก็เกิดขึ้นในในบริเวณนี้โดย

ถูกแต่ในขณะเดียวกันเขาบอกอย่าตื่นตนกอย่าตื่นตนก
วันนี้เอาคนใกล้ตัวตัวเองเลยคือเราจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กันทั้งวันอยู่แล้ว
แต่มันก็เป็นความผิดที่ว่าเขาก็รณรงค์ให้ใส่แมสแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณคิดดูขนาดกระเทยบึกกระเทยอึดน่ะ

เออ หนุ่ม

นี่ผมชอบมากขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ อีบ้า

วันนี้ หนุ่มฉีดโบท็อกหนุ่มระวังเถอะ

โบท็อกปลอมก็สวดไปว่าเอี๊ยะ
จะให้กูเข้าเรื่องแต่เขาชวนกูคุยอยู่นั่นแหละอีผีบ้า แล้วยังไง
คือวันนี้แหละโรคหลักที่จะเกิดขึ้นโรคลมพิษโรคภูมิแพ้
พร้อมฝากเตือนกลุ่มที่ฉีดโบท็อกอย่างเธอ

ระวังเถอะเพราะว่าการฉีดสารเติมเต็มบนใบหน้าเนี่ย

จนมีอาการบวมแดงขึ้นได้
จึงอยากเตือนคนที่กลุ่มที่ฉีดโบท็อกฟิลเลอร์
โดยเฉพาะคนฉีดฟิลเลอร์อย่างคุณเนี่ยชอบมาก
หากมีอาการคันอย่าเกา

เกา เข้าใจไหม ไม่ได้ คันแค่หน้าอย่างเดียวด้วยคันตรงอื่น
เพราะอะไรรู้ไหม มันเสียทรงได้ทำไมฮะ

มันเสียทรงได้ส่วนโบท็อก

ก็มีโอกาสคล้ายกัน นะแต่ ครับ

แต่โบท็อกจะเกิดการอักเสบ

ก็พยายามเลี่ยงที่จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะฮะ
หากทำไม่ได้ก็ลดปริมาณการสัมผัส

ถึงบ้านปุ๊บหรือคุณมีโอกาสล้างหน้าให้บ่อย

ถ้าเพิ่งฉีดมาใหม่หรือแบบว่าฉีดในจำนวนมากเนี่ยหลีกเลี่ยงอย่าออกไปเจอฝุ่นเนี่ยอย่างน้อยนะ

โหโพลูชั่นไม่ดีในนี้

จริงนะฮะมาถึงของพี่เช้าบ้างดีกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่น

ขวดปัสสาวะของคนอื่นในกางเกงในตัวเอง

นะครับเพื่อใช้สับเปลี่ยนเวลาถูกเจ้าที่ตำรวจขอตรวจฉี่ครับ

พกไว้เล็กเหมือนคล้ายยาหยอดตานะครับผมนะฮะ
พร้อมกับกำลังอาสารักษาดินแดนได้จู่โจมเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหมู่หนึ่ง อำเภอจะนะ

หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนเนี่ยมั่วมั่วสุมเสพยาเสพติด
และขายยาบ้าในหมู่บ้านครับ นี่ฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทั้งนี้นะขณะอ่าขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ค้นนะครับผมพบชายสามคนนั่งเสพยาบ้าอยู่ชั้นสองของตัวบ้านนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ก็กระโดดเห็นเจ้าหน้าที่ก็กระโดดหนีฮะหนีทางหน้าต่างแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้ทั้งสามคนประกอบด้วยนายพิทยาอายุยี่สิบห้าปีนายอารีฟนะครับผมอายุยี่สิบเก้าปีแล้วก็นายยุทธนาอายุสิบแปดปีนะพร้อมยาบ้าสี่สิบสี่เม็ดอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุดนะฮะอุป
ต้มน้ำใบกระท่อมและยังพบต้นกระท่อมอีกสองต้นอยู่หลังบ้าน
จึงได้ค้นทิ้งนะครับ นะฮะโดยขณะที่ค้นตัวนายยุทธนา เสพนะ
พบความผิดปกติในกางเกงในครับมีการซ่อนขวดขนาดเล็กเหมือนขวดยาหยอดตา
เอาไว้ฮะจึงได้ล้วงออกมาเมื่อสอบถามนายุทธนาบอกว่า
ขวดนี้ใส่ปัสสาวะพกติดตัวตลอดเวลาเป็นปัสสาวะของคนอื่นที่ไม่ได้เสพยาครับ
เนื่องจากใช้ป้องกันเวลาที่พี่ตำรวจเนี่ยตั้งด่านตรวจ
ก็จะจับเปลี่ยนสับเปลี่ยนนะฮะปัสสาวะในขวดนะครับ
มาตรวจแทนเนื่องจากตนเป็นคนวิ่งยาครับเสี่ยงที่จะถูกตรวจค้น
นายุทธนากล่าวว่าวัยรุ่นที่อำเภอจะนะเนี่ยเล่นยาซะส่วนใหญ่
จะใช้วิธีพกขวดปัสสาวะในกางเกงในตลอดเวลาเพื่อสับเปลี่ยนเวลาถูกตำรวจค้นนะครับ
จากระยะหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเข้มงวดในการตั้งด่านตรวจมากขึ้น
ซึ่งวิธีนี้สามารถป้องกันได้แล้วก็ใช้ได้ดีที่สุด
เพราะทุกครั้งที่ตรวจปัสสาวะก็จะรอดมาเสมอนะครับผม
แต่ไม่ใช่ปัสสาวะของตัวเองฮะเทคนิคใหม่ของคนส่งยาครับ
โอ้โหเขาก็ ต้องหาทางนั่น นะฮะ

ทำไมคุณต้องแต่งหน้าแบบนี้
ก็ป้องกันฝุ่นนะคะ ใช่ ป้องกันฝุ่นนะฮะ

ใช่ค่ะ โอ้ เธอนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์หนุ่ม

คุณแม่เรามีตัวอย่างเรามีตัวอย่างที่ดีให้ดูในรายการ

ทุกอย่างคือปากท้อง

เอาพักก่อนช่วงหน้าสาวตะลึงนะทำไม

อุ้ยไอ้มันนานหรือยังนะเหมือนก่อนหน้า

จิ้งเหรนจิ้งเหรนอยู่ในกระบอกข้าวหลาม

กลับมาเดี๋ยว สักครู่เดียวครับ
คุณรู้จักข้าวหลามไหม เอ้า

อุ้ยบ้าถึงข้าวหลาม ข้าวหลามหนัง ข้าวหลาม รู้จักข้าวหลาม

มีเปล่า ข้าวหลาม ไม่ค่อยกินข้าวหลามก็แม่ชอบกินหน้าหน้าหน้าข้าวหลาม

จิ้งเหรนเนี่ยขดตัวอยู่ในกระบอกข้าวหลาม
โดยอ้างว่าเมื่อวันที่๒๒มกราคม
ทางสถานีรถไฟสุรินจากแม่ค้าคนหนึ่ง
ช่วงเวลาประมาณสักตีสี่ กระบอกหนึ่งเนี่ยก็ยี่สิบบาท ครับ
หกกระบอกแม่ค้าก็จะขายอะหกกระบอกร้อยนะ อืม
พอกลับมาถึงบ้านที่นนทบุรีมาจากสุรินทร์นะ
คุณแม่กำลังจะแกะข้าวหลามมาวางใส่จาน เจออะไรฮะ
ก็อย่างนี้นี่นี่มาแล้วเธอนี่ไง ตายหรือยัง ไส้เหลนะ
มาแล้ว ตายแล้วพี่ ตายสิ อุ้ยมันอยู่ในข้าวหลามมันร้อนจะตาย
ร้อนมันขดอยู่ไงตอนเสีย นั่นไง ถูกต้องโอ้ เออ ภาพไปเนี่ย
นี่คือมิติใหม่ของข้าวหลามฮะอวสารอาหารเย็น
จะอ้วกสาบานเลยนางบอกชาตินี้จะไม่ซื้อข้าวหลามกินตลอดชีวิต
อืม พร้อมกับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบร้านค้าดังกล่าว
ผู้สื่อข่าวในเวลาต่อมานะ ใช่ ตัวมันยังสวยอยู่เลยนะ
ดูดิผิวมันยังสวยอยู่เลยอะ นี่เขาน้ำมันจิ้งเหลน
น้ำมันจิ้งเหรนมันเป็นอย่างนี้ป่ะเธอ ไม่รู้เหมือนกันน้ำมันจิ้งเหรนคืออะไร
งจี้น้ำมันจิ้งเหรนเธอเคยได้ยินใช่ไหมมันคือเอามาจากจิ้งเหรนอย่างนี้เหรอ?
คุณแม่หนูไม่รู้คุณแม่เป็นเจ้าแม่มูเตลูแม่มาถามหนูได้ยังไง
ไว้ทำให้มันแบบว่าเจ้าโลกใหญ่ โอ้ย ใหญ่ๆไง อ๋อเหรอเหรอ
หนุ่มหนุ่มหนุ่มลำไย ก็ปรากฏว่าในเวลาต่อมามีคนเข้ามา เร็วๆ
คอมเมนต์จำนวนมากโดยบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยตัวจิ้งเหลนอะ
ยังดูสดอยู่เลยเหมือนไม่ค่อยได้ผ่านความร้อนมาเลย
เพราะข้าวหลามมันก็ต้องผ่านความร้อนใช่ไหม
เข้าไปในช่วงที่มีการเผาข้าวหลามที่มีความร้อนที่ทำให้ข้าวเหนียวสุกได้เนี่ย
มันก็ต้องมันก็ ไม่คือข้าวเหนียวเนี่ยพอมันร้อนเนี่ย
แล้วข้าวหลามมันอะไรนะไอ้จิ้งเหรนเขาอยู่อย่างเงี้ยคือข้าวอะ
มันก็จะเหมือนกับ เออมันห่ออยู่ เออ มันห่ออยู่ คือ จิ้งเหลนมุดไปในข้าวหลาม
เขาถึงบอกว่าตัวจิ้งเหลนน่าจะสุกกว่านี้ไหม มันก็ประมาณนี้แหละผมว่าเหมือน
ก็คือรอรอข้างนอกสุกแต่ว่าข้างในเนี่ยความร้อนอาจจะเข้าไปไม่เยอะนะ อันนี้นึ่งไม่ได้เผา เหมือนโดนนึ่งอะ เออไม่ได้เผา
ใช่จิ้งเหลนไปถามมันสิมันเข้ามาได้ยังไงหนุ่มฉันขออะไรอย่างได้ป่ะ รวมหัวกันตบอีแองจี้สักรอบเดี๋ยวฉันตบเองไหม เข้าใจใช่ป่ะอะไรฮะ เอ้าเราก็ไม่ ได้ตอบ พี่หนุ่มอย่างเงี้ย ฉันไม่รู้เหรอหนุ่มฉันจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะฉันไม่ใช่จิ้งเหลน ปุ๊บปัก ครับผม ตบตบตบตบ

เธอจะมานั่งอยู่เฉยมันก็ไม่ได้อะเนาะ

คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้
ก็จะเป็นวันที่จะมีการ
พระราชทานเพลิงศพนะฮะหลวงพ่อคูณ

ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ทำให้
ประชาชนแล้วก็สิทธิ์ทั่วประเทศเนี่ยนะฮะครับ
มุ่งตรงมาที่ขอนแก่นนะครับ
รวมถึงนะฮะอีกอย่างที่ไม่ลืมไม่ได้เลยคือเรื่องของพระของหลวงพ่อคูณ

นี่กำลังดังมากเลย
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยมีความคึกคักกันเป็นอย่างมากนะครับ
โดยเฉพาะที่โรงแรมเมืองทองหลังอนุสวรีเท้าสุรนารี
นะครับในเขตเทศบาลนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแผงพระอยู่กว่า สองร้อย แผง

แล้วก็มีบรรดาเซียนพระนั้น
เดินทางมาแสวงหาเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพระคูณเป็นจำนวนมาก
ทำให้แผงพระที่เคยเงียบเหงากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
นี่ตามภาพเลยนะฮะ
ทั้งนี้นะครับจากการสอบถามในสำรานอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นเซียนพระรุ่นเก่ารายหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาแผงพระต่างซบเซาเหลือเกิน

ทำให้คนไม่กล้าควักเงินเช่าบูชาพระที่มีราคาแพงมากนัก
ครูใหญ่หลวงพ่อคูณที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ปรากฏว่าแผงพระต่างนั้นคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
โดยเฉพาะวัตถุมงคลรุ่นยอดนิยม

รวมถึงรูปหล่อรุ่นที่หลวงคูณนั้น

มีเท่าไหร่นะครับเซียนพระเหมา บูชาเกือบทั้งหมดเล ยนะครับ เหมา หมดเลย โอ้โ ฮ

ผมก็ติดไงว่าสุชาติก็จะต้องมีนึกถึงตันตันเจริญตลอด

เราเคารพและนับถือ ขณะที่ ใช่ขณะที่นายสุชาตินะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของแผงพระแห่งหนึ่ง

ไม่ใช่ โห โหแล้วไปท่าพระจันทร์
นอกจากจะมีเซียนพระชาวไทยนะครับ
มาเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็มีนักสะสมพระจากต่างประเทศนั้น
เดินทางมาหาเช่าบูชาวัตถุมงคลเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะชาวสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันฮ่องกงจีน
มาหาเช่าบูชาพระเครื่องของหลวงพ่อคูณกันโดยเฉพาะเลยครับ จริง อืม
จริงมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นโยนสะ
นสระที่โยนเข้าไปแล้วให้คนกระโดดลงไปงม
เขามีประวัตินะเหรียญนั้นอะ ยังไงพี่หนุ่ม ก็คือเป็น

คือหลวงพ่อคูณก็ไปอยู่ที่วัดสะแก้ว

แล้วก็ไปจำวัดอยู่สิบห้าปี
ปรากฏว่าหลวงพ่อคูณเขาก็เห็นพระ

เห็นแบบว่าเห็นพระที่วัดนั้นอยู่ลำบาก
เพราะฝนเวลาตก เนี่ยก็ รั่ว รั่ว มาใส่พระ กุตรง กุฏิ ไม่มี ก็เป็น แค่

ท่านบริกรรมคาถาสวดอยู่สามปีนะฮะรุ่นนั้นน่ะ
พอเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้คนเนี่ยไปเช่า สิบ

ปรากฏว่าแต่มีตอนนั้นจากจากทั้งหมดน่ะ

เพราะเหรียญทองคำมีแค่เก้าเหรียญในประเทศไทย

พอแบบมีคนเอาเงินมาเช่ามาอะไรใช่ไหมฮะ
ท่านก็เก็บเงินแล้วก็จะไปสร้างเนี่ยพระอุโบสถ

ปรากฏว่าอยู่ดีมันก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาโวยวายบอกว่า

ท่านบอกเออถ้าพวกมึงอยากได้มึงก็โดดมาเอาเองแล้วกัน
ท่านเอาพระที่เหลืออยู่เนี่ยโยนลงสระน้ำเลย

เออชาวบ้านโดดลงน้ำไปหากันใหญ่

แต่แปลกคือที่เขาบอกว่าเป็นปฏิหารตั้งแต่ตอนนั้น
เป็นที่เรื่องเล่าเล่าตั้งแต่จังหวัดโคราชกันเลย

อยู่มีใบแต่ก็หยิบไม่ได้ อยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยเหรอ

แต่ขึ้นมาปุ๊บอย่างบางจะมีเซียนพระเนี่ย
รุ่นโยนสระเนี่ยมาอยู่รอบสระเลย

บางคนจะเอาขึ้นมาขายเหรียญก็หายไป

ก็แล้วแต่บางทีเขาบอกเนี่ยเห็นเหรียญอยู่ตกอยู่ตรงนี้

เธอจะมาพูดในรายการไหมฮะอีกหน่อยอีกหน่อยเธอถ่ายไม่ออกเจ็บเข้า

เพราะสถานการณ์เนี่ยนะต้องพูดถึงนะครับ

ระบบทางเดินหายใจแล้วก็สามารถแทรกซึมเข้าผิวหนังอย่างที่บอกนะฮะ
ระคายเคืองนี่ยังคันเนี่ยคันอยู่หน้าเนื้อคันนะฮะ
สำหรับโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือว่าปอดนะครับ
เราสามารถป้องกันได้ด้วยการใส่หน้ากากนะครับ
คือเรียกว่าไปกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ครับ ทำไงฮะ แล้วแต่ว่าผิวหน้าที่บอบบางเนี่ย

ผมมีเซตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มาฝากเลย
ที่มีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุง
ครีมกันแดดหรือว่าโฟมทำความสะอาดนะฮะ
ที่ช่วยปกป้องผิวเราเนี่ยไม่ให้กลัวกับมลภาวะจากฝุ่นแล้วก็ควันในปัจจุบันนี้
ซึ่งมีสารที่ทำหน้าที่เคลือบเสมือนกับฟิล์มบางนะครับ
ป้องกันฝุ่นแล้วก็มลภาวะจากควันนะครับ
ที่สำคัญก็คือไม่เหนียวเนินหนัก
แถมยังช่วยเรื่องความกระจ่างใสอีกด้วย
ต้องดูแลตัวเองให้สวยดูมีออร่าท้ามลภาวะแบบนี้นะจ๊ะ
นอกจากนี้นะฮะยังมีกิจกรรมดีมาฝากกันอีกด้วย
งานนี้สายวิ่งไม่ควรพลาดเลย
เพราะงานนี้โป๊บธนวัฒน์คุณจะไปร่วมวิ่งด้วยวันเสาร์ที่เก้ากุมภาพันธ์
ที่อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
รับสิทธิ์ลงทะเบียนเข้างานได้ทันที
งานนี้ต้องการรับเพียงแค่เก้าร้อยคนเท่านั้นนะฮะ
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้อยู่ตรงนี้เลย

คืออะไร อะไรคะ

เสร็จแล้วปุ๊บก่อนเสร็จนะ
ใช่ไหมเป็นเซรั่มใช่ไหม เป็นแบบวิตซีคุณแม่
อ๋อเป็นวิตซี เฮ้ยอันนี้อยากได้ ใช่
เฮ้ยอันนี้อยาก คือเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยคุณแม่ก็ทา ทำให้ผิวกระจ่างใส ขอได้

เดี๋ยวให้ทีมงานเขาติดต่อให้แล้วกันพี่หนุ่ม

แม่หน้าคุณแม่จะบาง ใสๆ ใช่

นอกจากกันฝุ่นนะฮะแล้วก็กันกันมลภาวะ
ถ้าได้ฟรีปุ๊บนี่จะกันเองเลยนะคะ
นี่ไงฉันเอากลับบ้าน

เดี๋ยวช่วงหน้านุ่นวรนุษย์
คิวงานเต็มยาวถึงสิ้นปี ยิ้มรับฉายา

ตามช่องต่างงานน้อยกว่าคุณนายนุ่นวรนุษย์นะคะ

คิวเต็ม ติดต่อละครทั้งหลายเรื่องรถเมย์นาง
ของไฟสตาร์ไง เรื่องไฟสตาร์ว่ะ
จะตามมาติดต่อให้นางเล่นนางไม่ยอมเล่นนางบอกจะต้องส่งบทให้เจ้านายอ่านก่อน เรื่องอะไร
พี่เชาพี่มดทุกวันหนูแบบมีไอดอลหนูรู้กักการทำงานเราต้อง ให้เป็น ปลอม คนอย่างหล่อนน่ะปลอม เบรกดีกว่าปลอมทั้งคณะเลย คุณคุณก็น่าจะไปเล่นหนังบ้างนะ ไม่แต่มันมีหนังติดต่อ ทำไมอะ
ดำเรื่อง ลึง เรื่องอะไรพี่ นี่ไงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ที่บอกว่า อีกเรื่องหนึ่งคุณแม่ที่ติดต่อมา ตีสี่ยกขา เรื่องอะไรอะ
ตีห้ายกเขา เหรอตีสี่ยกขาที่ยกเขา จะจับมึงไปเล่นน่ะจะจับไปเล่น คุณน่าเล่นในเรื่องมึงเหรอ อะไรครับ แต่ว่าเรื่องผมหน้าสุด ขนก็โกนอโลนได้ไง เบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เดี๋ยวกลับมา ตอนนี้ทุกคนเป็น
สุดเนี่ยนะครับมีรายงานข่าวแจ้งมาแล้วนะครับบอกว่าคนที่เป็นคนฆ่าชาวเกาหลี
ตอนนี้จับได้แล้วไปจับได้ที่ป้อมยามเนินสูงนะครับ
อยู่ที่จันทบุรีตอนนี้กำลังควบคุมตัวไปสอบสวน
เป็นคนประเทศอะไร เกาหลีเหมือนกัน เกาหลีเหมือนกัน
ได้แล้วที่บอกว่ามีเพื่อนเป็นคนฆ่าแล้วก็บังคับให้นั่งดู
คุณเป็นนักแสดงอิสระหรือเปล่าเอาแต่เราอยากเราเป็นพิธีกร
เราไม่ใช่นักแสดงตอนนี้พระเอกนางเอกถ้าสมมุติเป็นอิสระเนี่ย
เขาบอกว่ารวยเพราะหนึ่งเรียกค่าตัวได้เต็มที่
สองไม่ต้องไปเล่นแต่สามารถเลือกงานได้

เขาร้องเพลง เออ เขาร้องเพลง เขาร้องเพลงเหรอ ทำไมเหมือนเขาอ้าปากอมอะไรอยู่อะ
อ่านเรื่องนุ่นวรนุษย์อยู่ไหมอะ ไม่ตา
ผมไม่เห็นในจอภาพพอดีเลย ผมก็เลยคุณใส่คือจงใจให้เห็นหรือเปล่าเป็นรูปคุณหรือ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

ก็ถือว่าเป็นผู้นำฟรีแลนซ์เพราะวรนุษย์น่าจะเป็นดาราคนแรกที่มาเป็นฟรีแลนซ์เลย
แรกที่เป็นฟรีแลนซ์เลยแล้วก็นางออกจากช่องเจ็ดตอนนั้น
แล้วก็มาเป็นฟรีแลนซ์ที่มาเริ่มเล่นช่องวันช่องอะไรอย่างนี้เนาะ
คนก็เลยถามว่าเป็นยังไงรู้สึกไงบ้างกับการเป็นผู้นำฟรีแลนซ์
เขาบอกนางก็แฮปปี้ดีเพราะนุ่นอยากมีโอกาสเล่นอะไรที่หลากหลายมากขึ้น
อย่างพี่เคนช่องสามเราก็ไม่เคยได้ร่วมงานถูกต้องไหมนางก็มีโอกาสได้มาร่วมเล่นกับเคนธีรเดช
อย่างวันหนึ่งได้มีโอกาสแสดงกับป้องนวัดก็หลายเรื่องอยู่
กลายเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญไปเลยเนาะกับป้องนวัดก็ไม่ผิดหวังจริง
มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากทำงานอยากให้มีงานดีออกมาให้ชมกันบ้าง
เรียกว่าตัดสินใจไม่ผิดใช่ป่ะจากการเป็นนักแสดงอิสระนางก็บอกว่าใช่ เออกว่านุ่นจะตัดสินใจทำอะไรนะ
นางเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วนางเป็นคนไตรตรองอย่างมากอยู่แล้ว
เพราะไม่อยากให้ทุกก้าวของชีวิตต้องพลาดนางบอกเพราะฉะนั้นทุกก้าวเนี่ยจะทำให้มั่นคง
ปีนี้เต็มแล้วค่ะต้องปีนี้นางเต็มแล้วอะไร
ที่แล้วเราอยู่บ้านเยอะปีนี้มันก็จะเป็นช่วงจังหวะเป็นโอกาสดี
ก็เป็นช่วงที่ทำงานเยอะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็โอเค
อยากทำอะไรเขาก็แล้วแต่อยู่แล้วแต่เวลาทำงานต้องคิดถึงเขาด้วย
อย่างที่บอกว่าเสาร์อาทิตย์ขอไม่รับงานแล้วกัน

นางก็ไม่มีน้องเนอะ กี่เรื่องนะ สี่ห้า

แต่ก็ไม่เห็นมีใครเรียกเลย เออจริงมันก็ไม่ได้ มันก็เห็นหลังๆมันฟรีแลนซ์เยอะไปอะ แล้วก็ชอบ หนวดคุณดำมากนะตอนนี้ เฮ้ยมีหนวดด้วยเหรอครับ
ไม่จริงคุณแม่เพราะว่าบางคนก็แบบ

แองจี้หน้ามึงเทามาก เพื่อ

ใครเพอเจอเจอบอกซื้อตัวซื้อตัวใครก็ซื้อกัน
ทุกวันนี้ก็ไม่มีเงินซื้อกันแล้ว ปุ๊กลุกไง

สิบห้า สิบห้าล้านแต่เขาก็บอกว่า

บางคนก็บอกว่าได้แปดบ้างได้อะไรอย่างนี้

หนุ่มกัญชัยยังจะเคยซื้อตัวฉันเลย
ซื้อตอนไหนมดซื้อตอนไหน บอกได้หนุ่มกัญชัยเคยซื้อตัวใช่ไหม

เขาพูดในไอจีแล้วนะคะ ก็ก็เขาบวมแล้วมันอักเสบข้างใน เขาบอกว่าไง

ก็อาทิตย์กว่าเธอสองอาทิตย์ก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะ
แล้วแมวเป็นอะไรไหม แมวก็ไม่เป็นหลานก็ไม่ได้เป็น

เขาบอกว่าแมวดำตัดหน้าเนี่ยอีกสักพักเดี๋ยว
แมวดำก็จะวิ่งผ่านไป มาเข้าข่าวโบวี่ดีกว่าครับ
เป็นเรื่องราว ของ ไม่มี อะไรมดพี่พูด เฉย อะไรคือแมวเดี๋ยวก่อนอธิบายฉันฟังก่อนคืออะไรไม่มี อะไรไง แต่คุณคือคือแมวดำเนี่ย วิ่งผ่านไปก็ผ่านไปเท่านั้นเอง แต่แมวดำอะระวังถ้าเกิดข้ามตัวคุณไม่ได้นะ มันคืออะไร เออ มันศพเธอไงอีหนุ่มอีบ้า โอ้มดดำจับตุ
ยาคุมหมดอะ ครับผม

หน้าสวยกว่าตัวเองอีกนะครับผม

เป็นอีกหนึ่งคู่หวานครับที่ใครต่างก็รับรู้ว่า

สำหรับน้องโบวี่แล้วก็น้องโอมอิทธิศักดิ์นะครับ

สาวโบวี่นะฮะเคยออกมาบอก
ช่วงกลางปีที่แล้วว่ายังไม่มีแพลนเร็ว

เริ่มลงตัวแล้วเมื่อสาวโบวี่ได้โพสต์ภาพหวานใจ
แต่ประเด็นอยู่ที่แคปชั่นว่าสาวโบวี่ได้ใช้ประกอบภาพด้วยข้อความว่า
งงแล้วเนี่ยถ้าแต่งงานกันเนี่ยสรุปใครจะใส่ชุดเจ้าสาวใครจะใส่ชุดเจ้าบ่าว
สวยกว่าตูอีกนะครับเห็นทีต้องชื่นชมต้องยอมรับจริงๆพอแต่งหญิงแล้ว
สวยมากนะครับผมแต่แฟนๆอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่าภาพดังกล่าว
ไม่ใช่อีพี่เช้ามันเคยซื้อกระเป๋าให้เขาแพงไงเธอ

ผมขออนุญาตเดินทางกลับนะฮะ ครับผม เดี๋ยวก่อนอยู่ก่อน

บอกว่าเสร็จแล้ว แล้วฉันพูดว่ายังไงรู้ป่ะฉันก็ถามว่าเนี่ยกระเป๋า สี่หมื่นเลย สี่หมื่นไม่เป็นไรได้คืนแล้ว

ด้วยเวยทำไมอ๋อหนูก็อยากแบบ

ให้คนที่เอากระเป๋าให้หนูเขาจะได้รับส่วนบุญด้วยค่ะ
คุณจะชี้มาไอ้เนี่ยมันตะวัดมันจะโดนตาผมหลายเที่ยวแล้ว
ไอ้เนี่ยแม่งตะวัดปั๊บปั๊บปั๊บผมก็ต้องคอยหลบ เนี่ย ปุ๊บปุ๊บว่า ก่อน

แล้วเขาก็บอกว่าเขาเอาเงินไปสร้างสาราปฏิบัติธรรม
พวกที่ผู้ชายอะที่เอามาให้เขาที่พวกอื่นอะ

ผู้หญิงคุยไลน์มาขอเงินไม่เคยรู้จักมันก็ให้เงินเขานะเธอ

ถูกต้องโครงการแยกแลกยิ้ม

แยกแลกยิ้ม ครับผม
ไปเรื่องของคริสหอวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ

ความรักครั้งใหม่แถมอวดช่อดอกไม้ช่อโตนะครับ

ก็ไม่กักความสัมพันธ์อีกต่อไปแล้ว

ที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์
แฟนนุ่มนะครับจากตระกูลเทวอักษร

มนี่

ขอบคุณครับ

ได้โพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นว่ามาทำไม

นี่นะครับงานนี้แฟนคลับก็เข้าไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ
บอกไม่ได้ไงบอกแล้ว

คุณหนุ่มฮะ คุณคุณคุณว่าน

ว่านนะผมมองไม่ค่อยเห็น สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อคุณสวัสดี เขาทักไงบอกสวัสดีครับคุณหนุ่ม

ผมว่ามันมันจะได้แค่บางวันนะครับ
ผมเพราะว่าถ้าทำทุกวันอาจจะมากันไม่ครบ

ทำไมปล่อยให้ดาราเข้าไปถ่ายรูปกับลิซ่า

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณกึ้งเขาจะมาตอบฮะ
เปิดร้านของคุณกึ้งมาวันนี้เป็นวันแรก

ที่ที่นู่นมันดังตั้งนานแล้วนะ ที่นู่นดังมาก
เขาแบบมีความหลังกันเพราะบ้านนี้เขาแบบว่า

โก้อย่างนี้มันก็จะกินชอบแหละ

เห็นมดดำออกมาเร็วๆล้วงไปนานแล้ว

เอาเธอ นั่นไงเอาเอานี่มาก่อน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเนาะคือวันนี้เขาเปิดทาโกเบลก็วันนี้เป็นวันแรกก็มีคนไปต่อคิวตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะว่าเป็นอะไรที่หลายคนรอคอย
ถูก นี่เมื่อเช้านี้คุณกึ้งก็ไปเปิดอย่างเป็นทางการนี่ฮะทาโก้เบล
นี่ คนนี้ใครคุณแม่ ก็คงก็

อาจจะเป็นแบบเฟรนชายต้นตำรับ

ไม่ใส่ค่ะฉันไป เปิดมา
ก็นี่จะเป็นอาหารอย่างนี้เป็นแบบพวกอาหารเม็กซิกันเนอะ
เป็นนี่เป็นแบบ พรชิป แล้วก็ใส่เข้าไปสี่สิบแปดไม่ใช่อัน

ตอนนี้ครอบครัวเขามาเอาดีทางด้านเกี่ยวกับของกินทั้งหลาย

เขามันต้องมีแบบ มาตรฐาน ถูก ต้อง นะฮะน้องมิ้นไปคุณป้องก็ไปนะคุณ ป้องนะ นี่ฮะ ฮะ นี่
ทำไมอะ ทำไมอะ ก็ไปมันไม่ ไปไม่ได้ก็เพื่อนกันไหม อะแต่อีก สิ่งหนึ่งที่เขาทำเข้ามาคือเกาหลี คือเมื่อก่อนไอ้เกาหลีเริ่มจากเมื่อก่อนเลขาเก่ามันบ้าเกาหลี จนไม่นี่นี่นี่เนี่ย อ๋ อ อ่าฮะ อืม ครับ โอเค เลขาคุณ
อยากจะเลขาเก่ากึ้งเมื่อก่อนชื่อมันบ้าเกาหลีจนไม่อยากจะเชื่อว่าทุกวันนี้กลายเป็นเกาหลีกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กึ้งทำ
ดาราเอาสิทธิพิเศษอะไรเข้าไปถึงหลังเวที มันเป็นประเด็นดราม่าอยู่แล้ว นะ ว่าทำไมดาราเมืองไทยถึงอภิสิทธิ์เยอะขนาดนั้น ในที่สุดกึ้งก็ในฐานะส่วนหนึ่งของผู้จัดนะ อืมอะ ฮะ อืม
ที่จริงเกาหลีเข้ามาจัดเองแล้วก็โฟนวันเป็นเป็นร่วมด้วยเนี่ย
ก็เผยถึงเรื่องนี้ว่าตนเองทำคอนเสิร์ตมาสิบปีคนน่าจะรู้เรื่องกระบวนการทำงาน
ตนแม้จะเป็นผู้จัดก็ไม่ได้ถ่ายรูปกับศิลปินแต่ครั้งนี้
คุณแม่ของน้องลิซ่าเนี่ยเขาได้พาตนเข้าไปเจอกับน้อง
คือแม่เนี่ยก็คือแม่แม่ของลิซ่าเป็นคนพากึ้งไปจัดส่วนเรื่องที่มองว่าดารา
อภิษฎนั้นตนมองว่าบริษัทเราไม่ใช่ผู้จัดอย่างที่บอกว่ากึ้งไม่ได้เป็นผู้จัด
แต่คนไปด่าที่กึ้งหมด คือกึ้งทำเอาจริงๆคือเป็นแค่ พี อาร์ โอเค
แต่เกาหลีเข้ามาจัดเองเนี่ย บริษัทเราไม่ใช่ผู้จัดแต่เพียงผู้เดียว ฮะ
การที่ได้เข้าไปถ่ายรูปน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวน้องเป็นคนไทย
คือเขาก็อยากจะเจอดาราไทยด้วยนั่นแหละ เนาะ อาจจะ เป็นความต้องการของน้องลิซ่าด้วยหรือเปล่า
น้องเป็นคนไทยก็น่าจะมีเพื่อนคนไทยตนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว
แต่เป็นความคิดส่วนตัวส่วนที่ดราม่านั้นตนเข้าใจแล้ว
รพและพยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหากมีข้อบกพร่องก็พร้อมที่จะนำไป
ปรับปรุงในอนาคต แต่พี่ชาวว่าถ้าสมมติว่าอ่า
เกาหลีเป็นคนเอาเข้ามาเนี่ยมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
เขาจะเข้มกว่าเราเยอะ ไม่ต้องอะไรหรอกเออ
คุณโอ๊คพานทองแท้ซื้อบัตรไว้สองใบอะอืม
ซื้อนะซื้อเหมือนกบเหมือนทุกคนยังไม่กล้าไปเพราะอะไรว่า
กลัวกระแสดราม่าว่าสนิทกับคุณกึ้งแล้วแบบว่า
ไปใช้สิทธิพิเศษกดบัตรก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ว่าตรงนี้มันไม่เกี่ยวถ้าสมมุติว่าดาราแบบเข้าไปถ่ายได้แค่บางคน

แต่อันนี้ก็คือเกือบทุกคนที่ไปดูน้องก็อาจจะรู้สึกว่า

แล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันน้ำใจของน้องลิซ่านะพี่ชาวว่าเป็นแบบนั้นนะ
ดาราไทยด้วยแหละ ถูกต้องก็น่ารักดีนะ
นะครับผมดาราก็รักน้องลิซ่าเยอะเลยทีเดียว
นะฮะมาถึงสาวใบเตยกันบ้างดีกว่าเออนะฮะ

ผมผมก็ยังมาครับผม

หลังจากเจ้าตัวอวดภาพถ่ายสุดแซ่บเลยนะ

เซ็กซี่มากเผยให้เห็นท่อนล่างแบบทะลุทะลวงครับ
นะฮะข้างบนนี่คือเหมือนลักษณะเป็นเดรสนะฮะยาว
แล้วก็มีแบบเป็นชุดเหมือนกับกึ่งชุดว่ายน้ำ

นะครับผมแล้วก็หลายคนมองว่าชุดดังกล่าวเนี่ย
สาวใบเตยใส่แล้วมันดูโป๊เกินไปนะฮะ
ล่าสุดทางด้านลูกทุ่งสาวน้องใบเตยก็ออกมา
เปิดใจถึงประเด็นดราม่าเรื่องนี้นะครับใบเตยว่ามองว่ามันเป็นเรื่องของการละเทศะมากกว่าค่ะ
เพราะว่าที่เห็นเนี่ยใบเตยโชว์ในงานลาวส์ใบเตยดูคอนเซปต์ งานของตัวเองตลอดว่า ในลาว
วันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบไหนควรแต่งตัวยังไง
อย่างเช่นงานเจอเด็กเนี่ยก็จะแต่งตัวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
คือแต่งตัวตามการรัฐเทศะตามหน้าเวทีตามคอนเซ็ปต์งาน
ถามว่าชุดที่ใบเตยใส่เนี่ยเลือกวันนั้นมันโป๊ไหม
คือทุกชุดของใบเตยไม่มีชุดไหนไม่เซ็กซี่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยใบเตยดูงานแล้วก็ตามการะเทศะของงาน

อันนี้ใบเตยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกโซเชียล
ดังนั้นหนูก็เลือกรับแต่สิ่งที่ดีดีกว่าค่ะ

นี่นะฮะเขาจับได้แล้วคือคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

เกาหลีเป็นคนฆ่าเนอะ ใช่คนนี้นะฮะจับได้แล้วนะครับ หน้าเหมือน
จี้เหมือนกันนะ พรุ่งนี้หกโมงเย็นกลับ

ใหม่ไหนทาโก้อยู่ไหนเธอแองจี้ เดี๋ยว ทาโก้อยู่ไหนแองจี้ ตกลงหมูหรือเนื้อเนี่ย
ต้องลองชิมดูไม่รู้ หมู เอากลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้หกโมงเย็นวันนี้ไปก่อนสวัสดี มีหมูหมู ใช่ไหม